ตอนนี้ท้องแก่ใกล้คลอดเต็มทีแล้ว
แต่ว่าความสวยความสะพรั่งของคุณแม่เนี่ยยังออร่า

เขาบอกว่ายิ่งตอนนี้ท้องนะโอ้โหสามีเอาอกเอาใจแบบสุดเลย
นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อยากได้อะไรได้หมดนะคะ
ล่าสุดเนี่ยบินไปนิวยอร์กด้วยกันมา
เป็นทริปที่เธอบอกว่าแฮปปี้มากค่ะ
ส่วนเจ้าตัวเล็กในท้องตอนนี้ก็อย่างที่เห็นภาพกันนะคะ

คืองอแงได้ตลอดเวลา
ก็เรียกกลับบ้านได้ทันทีเลยอะไรอย่างนี้
แต่ก็มีบางจังหวะที่รู้ว่าเขาทำงานอยู่ก็เกรงใจนิดนึ

สไตล์มี่ค่ะก็มีพี่หนุ่มเขาเตรียมลงโทษกติกาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
มีคนทักหลายคนค่ะแต่มี่ก็แบบก็แล้วแต่คือคือมี่ต้องไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยหรือต้องไม่ตอบโต้เพราะว่าเดี๋ยวจะ
จับได้ อืมก็สวยนะคะ คือถ้าแบบไม่ตัดมาภาพช่วงล่างเนี่ยคือยัง ไม่รู้เลยว่าคุณเอมมี่ท้องอยู่นะ เพราะว่า มีความสวยแล้ว ค่ะ คุณ ไม่รู้เลย เออนะคะ
ก็แบบออร่าเนี่ยเปล่งปลั่งจริงๆ อิจฉาหนักมากคุณเอมมี่วันนั้นดูในอินสตาแกรมสามีรีดการมีการรีดพงรีดผ้าให้ด้วยโถเอ้ย
ช่วงนาทีทองตอนนี้อยากสั่งอะไรต้องสั่งนะคะ นั่นแหละค่ะ